ใครรอโหนชูวิทย์อยู่

ร่ายยาวมาแล้วขึ้นต้นด้วยคำว่า
ไม่มีลุงไม่มีเราประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
แล้วก็บรรยายถึงการที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกล
จะเดินไปสู่การสลายคั่วแปดพรรคจัดตั้งรัฐบาล
และพรรคเพื่อไทยจะสามารถรวมเสียงได้ทั้งหมด

แล้วเขาบอกว่าอันนี้คุณชูวิทย์นะ
คุณชูวิทย์โหนการเมือง
ถ่ายไว้ว่าลุงป้อมประกาศวางมือทางการเมืองตามลุกตามลุงตู่ไป

เพื่อไทยจะได้มีทางลงสวยในการร่วมไปจับคั่วพัก

ก็คือพลังประชารัฐก็ไม่มีลุงป้อมแล้ว
รวมไทยสร้างชาติก็ไม่มีลุงตู่แล้ว
ก็จะได้มาร่วมรัฐบาลโดยมีไฟเขียวจากใครอะ

คุณชูวิทย์อธิบายไว้ว่าพักเก้าไกลที่ชูนโยบาย
มีเราไม่มีลุงจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้าน
นายกที่ถูกเสนอชื่อคือคุณเศรษฐาทวีสิน
รองนายกคือ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ โอ้

แล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยไปด้วย
ส่วนพักอื่นก็จะจัดสรรแบ่งปันเค้กกันเรียบร้อยลงตัวแล้ว
แต่แทร่งคุณชูวิทย์ใช้คำว่าแทร่งแสดงละครโชว์สื่อ

แสดงว่าเป็นแต่ละฉากแต่ละฉากที่มันต้องดำเนิน

เป็นแต่ละองค์องค์หนึ่งองค์สององค์สามแบบนี้คุณผู้ชม

เติมว่าภูมิใจไทยได้สองกระทรวงเดิม
กัญชากลับมาหนู happy ending

ทีมข่าวก็เลย ได้คุยกับคุณชูวิทย์ครับ ครับ

คุณชูวิทย์ยืนยันว่านี่คือดิวลลับที่ตกลงกันมาก่อนแล้ว

พลเอกประวิทย์ก็จะลาออกตามกันไป
โดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่าต้องให้
น้องชายก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
มาอยู่ในสูตรนี้ด้วยครับ
ล้มทั้งกระดานยังไงก็ไม่ได้สักอะไรเลย ดังนั้น
พรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงตู่พรรคพลังประชารัฐไม่มีลุงป้อม อาทิตย์หน้าฟันธง ลุงป้อมวางมือทางการเมือง พอวางมือทางการเมืองก็แสดงว่าพลังประชารัฐก็ไม่มีลุงแล้วไงคุณบอกจะมีลุงไม่มีลาวก็เราไม่มีลุงไงแต่มันไม่มีลุงแล้วมันเลยไม่มีเราไปด้วย

คุณชูวิทย์บอกว่าสัปดาห์หน้าก็คือที่จะถึงเนี่ย

ล่าสุดโหนชูวิทย์ยังโพสต์เพิ่มเติมยกย่องเสี่ยหนู
เอาเหรอ คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ยกย่องว่าอยู่เป็นเย็นพอรอได้ ยกย่องว่าไง
จังหวะสุดท้ายจึงได้เทียบเชิญให้ร่วมรัฐบาล
เหมือนดูละครฉากหนึ่ง ในละครการเมืองโรงใหญ่อ๋อ
เมื่อถึงเวลาประสานประโยชน์เนี่ยนักการเมือง จำต้องลืมเรื่องในอดีต
และจับมือกันไปแสดงบทบาทให้ประชาชนเห็น
แล้วคุณชูวิทย์ก็ลงท้ายไว้ว่าคิดเสียว่ามันคือละครฉากหนึ่งเท่านั้นเอง
อย่าไปจริงจังเชื่อถืออะไรเลยเหมือนเราดูละครลิง
อย่าไปคิดว่าลิงแสดงเหมือนคนเลย
ลิงยังไงก็คือลิงแม้ว่าจะแสดงเหมือนยังไง
ความจริงก็คือลิงไม่ใช่คนครับ อืม

เขาบอกว่าดูข่าวการเมืองช่องนี้แล้วไม่เครียดครับชอบมากครับ